ถ้าเกิดนับชุดเยาวชนเนี่ยสินทวีชัยรับใช้ชาติมาสิบเก้าปี
ในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็ยึดมือหนึ่งมาอย่างยาวนาน
ที่ช่วงบ้านปลายนั้นเขาจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปก่อนหน้านี้

เป็นทางการที่แฟนบอลชาวไทย

กับจุดเริ่มต้นของการเป็นนักฟุตบอลชื่อดัง

จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ

มักมีเรื่องเล่าจากความยากลำบาก
และก็มีรสชาติแห่งความหอมหวานของความรู้สึกที่ดีอยู่เสมอ
เช่นเดียวกับเส้นทางชีวิตนักฟุตบอลของสินทวีชัยหาไทยรัตนกุล
ที่เริ่มจากครอบครัวที่ติดลบ แต่มีความฝันเดียว
ในตอนนั้นคืออยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
และนั่นคือสิ่งที่สินทวีชัยไม่เคยละทิ้งยอมแพ้
ที่อยากจะไปให้ถึงฝันของเขา
ฐานะทางครอบครัวนี้ในครอบครัวติดลบ
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับลำบากที่สุด
แต่เราก็ยังมีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่ง
คืออยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแค่นั้นเอง

มันแค่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมทีมชาติ
จากเด็กที่มีจุดเริ่มต้นเพียงแค่ว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
เดินทางสู่เมืองหลวงด้วยความฝัน
เพื่อคัดเป็นนักฟุตบอลในโรงเรียนดังในกรุงเทพ
แม้จะผิดหวังแต่สุดท้ายด้วยการไม่ยอมแพ้
สินทวีชัยได้รับคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
โดยมีมัสเตอร์เดี่ยวยุทธนาธรรมประเสริฐ

จนเป็นจุดเริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลค่าตัววันละสิบบาท
ที่อสัมชันศรีราชา แล้วครั้งนี้ ทำได้ดี
แล้วก็ มาสเตอร์เดี่ยวยุทธนาธรรมประเสริฐเนี่ย
เห็นว่าแบบผมมีจุดเด่นอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างนี้
เขาเลยให้โอกาสผมได้ได้เป็น นักกีฬา
โครงการช้างเผือกของอัสสัมชัญศรีราชา
ก็เลยเป็นก้าวแรกในการเข้ามาใน ใน การเป็นนักฟุตบอล

รายได้จากฟุตบอลจริงๆน่าจะเป็นตอนอยู่อาสามครับ
จะมีเบี้ยเลี้ยงวันละสิบบาท เดือนละสามร้อย
ซึ่งก็เอาไว้ใช้จ่ายสำหรับตัวเอง
ในการดูแลตัวเองซื้อของใช้ในโรงเรียนประจำครับ
นั่นคือรายได้ก้อนแรกจากจากฟุตบอล
หนทางเดียวที่จะไปให้ถึงความฝัน
คือการต่อสู้ในวิถีฟุตบอล

จนทำให้สินทวีชัยก้าวมาติดทีมชาติไทย

เยาวชนชิงแชมป์โลกที่นิวซีแลนด์
และสุดท้ายความฝันที่อยากจะเป็น
ฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ก็มาถึง
ผมไม่เชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะให้โอกาสผม
อย่างเช่นวันที่เจอกับ เรอัลมาดริด มาวันนั้นนะครับ
ก็ตอนแรกที่มีเกมกับเรอัลมาดริดเนี่ย
แค่ดีใจว่า เออมีชื่อได้นั่งสำรอง
ได้ไปดูระดับโลกข้างสนามแบบ
แบบ ringside เลยแบบ ใกล้ๆเลยเนี่ย

แต่ผมไม่คิดว่าโอกาสมันจะมาในวันนั้น
จากวันนั้นมาถึงวันนี้กว่า สิบสี่ ปี
ชินทวีชัยกลายเป็นผู้รักษาประตู

เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องที่ทุกคน

และทุกวันนี้คือต้นแบบนักฟุตบอลไทย
ที่จะเข้าไปอยู่ในหัวใจของทุกคน
เมื่อพูดถึงชื่อของสินทวีชัยหาไทยและธนกุล
ตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
สิ่งที่มันได้ก็คือ เกินเกินทุกอย่าง
มันมีมูลค่ามากกว่าเงินหรือว่าถ้วยรางวัล
มันมีค่ามากกว่าชัยชนะที่ผมเคยเจอในชีวิต
ถ้าจะให้ความสำคัญกับแมทนี้ก็คือ
มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตผม